คุณผู้ชมคะไปตามความคืบหน้าในคดีนี้กันหน่อย
เพราะมันมีความคืบหน้ามาเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากมีคนเนี่ยไปพบศพนะคะของผู้ชายคนหนึ่งอายุ สามสิบ ปี ถูกทิ้งไว้ในสวนมะพร้าว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้แล้วว่าคนที่บงการฆ่าและมือสังหารเป็นใคร
เป็นคนในครอบครัวมีแม่แท้ร่วมขบวนการด้วยค่ะ
นี่คือนาทีตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของสภ.ลานสกาไปสกัดจับนายคนนี้ได้ค่ะ
นายทฤษฎีค่ะหรือนายชายอายุ สี่สิบสอง ปี เขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นคดีฆาตกรรมนายธีรพลโพพันธ์อายุสามสิบปีถ้าไล่เลียงกันเนี่ยตามลำดับญาติ
ตัวนายชายที่ถูกจับเนี่ยเป็นน้าชายนะคะของนายธีรพลคนตาย ซึ่งถูกพบศพยิงถูกยิงเนี่ยเอาไว้ในสวนมะพร้าวที่อำเภอลานสกานี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนแรกตำรวจพยายามสืบสวนเพราะยังไม่สามารถที่จะระบุตัวตนผู้ตายได้
ก่อนจะทราบในเวลาต่อมาว่าคนตายคือนายธีรพลอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ขยายผลสืบไปแล้วรู้ว่าผู้ร่วมก่อเหตุในการฆาตกรรมตัวนายธีรพลนั้นมีด้วยกันทั้งหมดสามคน
คือนายทฤษฎีก็คือคนที่ถูกสกัดจับนะชายคนนี้นะคะส่วนอีกสองคนโอ้โหนี่น่าตกใจนะคุณผู้ชม
เพราะตำรวจบอกว่าคือแม่และพี่ชายแท้ๆเป็นผู้บงการฆ่าออกหมายจับกันหมดแล้วนะคะ
ตัวนายทฤษฎีเนี่ยให้การรับสารภาพตอนถูกจับกุมเจ้าตัวบอกว่าผมตั้งใจจะขับรถไปมอบตัวกับตำรวจอยู่แล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจมาสกัดจับก่อนส่วนสาเหตุที่ต้องฆ่าหลานของตัวเองเนี่ย
เพราะอ้างว่าหลานชอบใช้ความรุนแรงกับแม่ตัวเองแล้วก็เครือญาติ
ไม่มีใครทนไหวแล้วก็เลยต้องร่วมมือกันเพื่อจบปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
เจ้าตัวก็บอกแบบนี้นะคะมันมีเรื่องของการทำร้ายกันในครอบครัว
แต่เดี๋ยวยังไงตำรวจต้องสืบสวนต่อจับกลุ่มตัวได้แล้วก็พาไปที่โรงพัก
เดี๋ยวต้องสอบส่วนเพิ่มเติมนะคะอีกครั้งหนึ่ง
เพราะอะไรเพราะยังมีผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้อีกต้องตามจับต่อค่ะ